เรื่องการไปกราบไหว้ขอพรกันหน่อยดีกว่าไปขอโชคกับพญานาคเก้าตระกูลกันที่วัดดอนขนาครับ
โอ้โห พญานาคเต็มไปหมดเลยดูสิครับแต่อย่างนี้มันสวยงามนะ
แล้วก็เต็มไปด้วยมนต์ขลังจริงวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดดอนขนากฮะ
ตั้งอยู่ที่ตำบล ดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนั่นแหละ
ที่เขามีความเชื่อเรื่องของพญานาค
เดินทางมากราบไหว้กันแบบไม่ขาดสาย
ที่บอกว่ามีเก้าตระกูลมีตระกูลอะไรบ้างอะ
ขอไล่เลี้ยงแต่คงจะไม่ครบหรอกนะ

มีสักตระกูลหนึ่งก็คือพญาอนันตนคราช

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่ารูปปั้นพญานาคเก้าตะกูเนี่ยนะฮะ
ในนี้เนี่ยไปกราบไหว้เสร็จแล้ว
อย่าลืมครับในวัดเนี่ยยังมี
พระนอนสีขาวองค์ใหญ่ขนาดสิบเก้าเมตรนะ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปกราบไหว้ขอพรกันอีกด้วย
แล้วเขาล่ำลือกันไง ใครที่ไปกราบไหว้ที่นี่ ยังไง

พระนอนองค์สีขาวยังใหญ่ยังยาวเลยคุณผู้ชมครับ

วัดนี้คือวัดดอนขนาดจังหวัดนครปฐม

ที่ใช้ชื่อว่าพันลบสามหกห้าครับ
สาธุสาธุกันไปนะคะคอมเมนต์หลากหลายกันมากเลย